สามารถรับชมได้ทุกวัย

นึกเสียใจว่าคนอื่นเขาพาแม่ไปกินข้าว

แต่ตัวเราไม่มันทำอย่างคนอื่นเขาทำไม่ได้
ผมป่วยเป็นโรคไตมา แปด ปีแล้วครับ
ช่วงห้าปีหลังมานี่ไม่สามารถที่เดินได้
มันเป็นผลข้างเคียงจากการที่เราเป็นโรคไต
โดยทุกวันนี้ก็มีแม่เป็นคนดูแลทำทุกอย่างให้

ปีที่ผ่านมาเคยคิดอยู่เสมอว่า
เราทำให้แม่มันต้องมาลำบากหรือเปล่า

เคยจะฆ่าตัวตายหลายหนแล้วครับ

ต่างคนต่างก็เป็นห่วงกันนะครับ
เวลาจะนอนบางครั้งก็นอนคุยกัน
ก็จะถามอยู่ไหมว่าใครจะไปก่อนหลังยังไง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

สดีทุกท่านที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะครับ
แน่นอนครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เป็นต้นไปพบกับเราสองคนได้ครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ง่ายครับผู้แข่งขันนักสู้ชีวิตของเราร้องเพลงให้ครบสิบเพลง

ล้านบาทครับ
ทุกคนที่มาค่ะล้วนมีกติกาเดียวกันนะคะ
นะคะคุณผู้ชมที่รักและวันนี้เป๊กมี สุภาพบุรุษหนุ่ม มานำเสนอค่ะ
เขาเป็นสุภาพบุรุษหนุ่มที่มีใจรักคุณแม่
และอยากใช้พลังแรงกายทั้งหมดที่มีเพื่อตอบแทนคุณแม่
แต่ชีวิตก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะ
ก่อนจะพบกับเขาไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติพงษ์นามสกุลพิมพ์พืชครับ
อายุ สี่สิบสาม ปี ชื่อเล่นชื่อปูครับ
ทุกวันนี้อาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านเช่าในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แม่ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ผมป่วยเป็นโรคไตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงตอนนี้ก็ แปด ปีแล้วครับ

ที่เดินได้ มันเป็นผลข้างเคียงจากการที่เราเป็นโรคไต
คุณหมอบอกว่าตัวแคลเซียมไปจับที่เส้นเอ็น

ทุกวันนี้เวลาจะเดินต้องใช้ walker สี่ขาช่วยพยุงตัว
โดยทุกวันนี้ก็มีแม่เป็นคนดูแลทำทุกอย่างให้
ก็สงสารแม่ครับก่อนที่จะป่วยเมื่อ
ที่ว่ายังร่างกายยังดีๆอยู่คิดอยู่ตลอดว่า
ชีวิตนี้ พ่อกับแม่ต้องสบาย
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มัน ตรงข้ามกันแม่กลับต้องมาลำบาก

เคยจะฆ่าตัวตายหลายหนแล้วครับ

ปีที่ผ่านมาเคยคิดอยู่เสมอว่า
เรานี่ มันเป็น ตัวลำบาก

นึกเสียใจว่าคนอื่นเขาพาแม่ไปกินข้าว

แล้วก็เหลือคนที่สองนี่คือปูสงสารค่ะ
จากที่เขาเคยทำงานเคยช่วยช่วยเหลือเราได้สมัยก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยทำงานไม่ได้
เพราะต้องไปฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้ง
การช่วยเหลือตัวเองลำบากทุกวันนี้ก็ยังเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทุกวันนี้แม่ก็กลัวว่าแม่จะไปก่อนเขา
เพราะว่าถ้าแม่ไปก่อนเขาแล้วจะไม่มีใครดูแลเขาเลย
เรื่องทุกวันแม้แต่เรื่องอาหารเสื้อผ้า
เพราะทุกวันนี้ต้องหาให้เขากินทำอะไรเขากิน
แล้วก็เก็บทำความสะอาดถ้วยชามที่เขากินแล้วอะไรอย่างนี้
แม่ไม่เคยคิดหรอกว่าเขาจะเป็นภาระกับเรา
เราเป็นแม่ลูกกันก็ต้องดูแลกันไป
จนกว่าใครจะไปกันก่อนข้างหนึ่ง
แต่ใจจริงก็ห่วงเขาเนี่ยถ้าไม่มีแม่แล้วเขาจะอยู่ยังไง
ผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าผมไม่อยู่แล้วแม่ก็จะอยู่ยังไงเหมือนกัน
ต่างคนต่างก็เป็นห่วงกันนะครับ
เวลาจะนอนบางครั้งก็นอนคุยกันก็จะถามอยู่ไงว่า
ใครจะไปก่อนหลังยังไงก็คุยกันอย่างนี้ตลอด

แม่มีอาการหลังค่อมแล้วก็แม่ก็จะบ่นอยู่ตลอดว่าปวดหลัง
แม่จะยืนนานๆไม่ค่อยได้เหมือนกัน
แม่เวลาจะยืนนานๆแม่ก็ต้องหาอะไรจับ
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันหัวใจ เหนื่อย
แต่ว่าได้ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจก็มันก็ช่วยได้

แต่ว่าแม่เป็นคนไม่ค่อยท้อ
ถึงบอกปู่ว่าอย่าไปคิดฆ่าตัวตาย
แม่ยังไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเลย
ให้อยู่สู้กันไปถึงวาระที่สุดท้าย
ส่วนใหญ่ผมจะแสดงออกด้วยการให้กำลังใจเขา
แม่เราอยู่กันสองคนเราต้องไปด้วยกัน
เราต้องสู้ด้วยกันนะจะคอยจับมือแม่ไว้
แล้วก็ เวลาก่อนนอนเนี่ยจะให้แม่มานอนข้างๆ
แล้วจะคอยนวดให้แม่อะไรแม่
ก็ขอบคุณแม่ที่ดูแลลูกมาตลอด
เคยคิดว่าอยากจะทำให้แม่สบายในบั้นปลายชีวิตแม่
ลูกขอโทษที่ ทำให้แม่ สบายไม่ได้
แม่ยินดีทำให้ ดูแลให้
เพราะปูก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็จะดูแลกันอยู่อย่างนี้ตลอดไป
ก็ยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าใครจะไปก่อนใครนะ
ทุกวันนี้ก็มีค่าใช้จ่าย
แต่ละเดือนก็เป็นค่าเช่าบ้านนะครับ
ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่ากินอยู่
ไปฟอกไตตกเดือนประมาณ สองพัน กว่าบาท

ไป ต่อรถเป็นรถ
มอเตอร์ไซค์สำหรับคนคนพิการ
ซึ่งจะสามารถขับรถไปฟอกไตเองได้
โดยที่เราไม่ต้องไปจ้าง รถรับส่ง
ขับรถพาแม่ไปโรงพยาบาลได้
โดยที่ไม่ต้องไปจ้างเขาเหมือนกัน
เพราะทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายก็หมด

แล้วก็อยากจะพาแม่นั่งรถตอนเย็นเย็น
พาไป ดูนกชมไม้เล่น
แม่ก็ชอบ แต่ก่อนร่างกายดี
จะพาแม่ออกไป นั่งรถเล่นตอนเย็นๆ
พาแม่ไปเดินออกกำลัง
ตอนนี้ป่วยมาก็ไม่ได้ทำเลย
ก็อยากจะ ให้แม่ ได้มีความสุข ครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของเขานะครับคุณปู
และตอนนี้คุณปูก็อยู่กับเราแล้วนะครับ

หนุ่มโรคไตผู้จมอยู่กับความทุกข์ที่ดูแลแม่ไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่ปู สวัสดีนะครับคุณปู

ก็คุณปูยืนไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ต้องขออนุญาตให้นั่งรถเข็นนะครับ
แล้วก็คุยกันไปแล้วก็ไมค์ก็ติดไม่ได้ด้วย

เนื่องด้วยพี่ปูเนี่ยมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ ครับ

เพราะว่าสัญญาณไวเล็ตกับสัญญาณเครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ยจะกวนกัน
แล้วก็มันจะทำให้ตัวผมเหนื่อย

คือเนื่องจากคลื่นเขาไปแทรกกัน อะ ใช่ครับ
เป็นกรณีพิเศษเดี๋ยวเวลาถามอะไรก็พี่ปูใช้ไมค์อันนี้ นะคะ นะคะ ใช้ไมค์ได้เลย นะฮะครับผม ครับ
แล้วก็แน่นอนนะครับก็มากับคุณแม่นะครับครับ
คุณแม่ก็อยู่ข้างล่างแล้วขอต้อนรับคุณแม่สมบูรณ์นะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
คุณแม่เองก็ต้องใช้ไมค์เช่นกัน
และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณแม่รู้สึกแสบตาเนื่องด้วยดวงตาเป็นอะไรคะคุณแม่

เลยค่ะ คุณแม่ขออนุญาตให้คุณแม่ได้ใส่แว่นนะคุณแม่นะ แว่นก็ได้นะครับ
พี่ปูคะเดิมทีพี่ก็เดินได้ปนปกติ
ครับก็ตอนที่เป็นโรคไต สามปีแรกก็ยังเดินได้อยู่
ฟอกไตไปได้สามปี ทีนี้ก็มันมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาก็คื
แคลเซียมครับมันไปจับเส้นเอ็นเนี่ยเป็
หินปูนเลยหมอก็ไปตัดออกผ่าออกมา

เส้นเอ็นตรง ตรงส้นตรงต้นตรงส้นเท้าเนี่ยครับ

เดิมทีเท้ามันจิกจิกลงพื้นเหมือนคนเต้นบัลเล่ต์ฮะ

ค่ะแล้วความเจ็บปวดนะคะทรมานขนาดไหนคะพี่ปู

ยิ่งตอนหลังมานี่ปวดตั้งแต่ นี่เลยคอลงไปเลยคอจนถึงสุดเนี่ย
ก่อนหน้าพี่ปูจะป่วยนี่เคยวาดฝันอะไรไว้บ้างคะพี่
ก็ต้องมีบ้านให้แม่อยู่
บ้านหลังทุกวันเนี้ยที่เช่าเขาที่เขาเช่าอยู่เนี่ย
คือผมทำเรื่อง ทำเรื่องซื้อแล้ว กะว่าจะเซอร์ไพรส์แม่ว่า
เอา ฉันเอาทะเบียนบ้าน เอามาให้แม่ดู
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ธนาคารโทรมาถาม

Statement อะไรผ่านหมดแล้ว จะมาเซ็นสัญญากันวันไหน
ผมบอกผมไม่เอาแล้วเพราะผมป่วยก็คงจะไม่มีปัญญาส่ง
เพราะว่าส่งบ้านมันก็ส่งหลายเป็นสิบสิบปี
ก็เลยคิดว่า เออ เราเช่าไป เช่าอยู่ต่อไป
นี่เป็นเรื่องที่ผิดหวังมากที่สุด
จิตใจของพี่ปูเนี่ยเคยตกไปอยู่ในจุดที่มันต่ำสุด
พี่ปีนขึ้นมาจากหลุมดำมืดนั้นได้ยังไงพี่ปู
แม่พูดมาว่า คนเราเกิดมา มีความทุกข์กันทุกคน
ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง
ชดใช้กรรมให้หมด แล้วชีวิตเราก็จะสดใส
และอีกอย่างที่ที่สบายใจขึ้นมามากเลย จุดตรงนี้แหละครับ
ผมสองคนกับแม่ไปบริจาคร่างแล้ว

เราคิดว่าเราตายไปร่างเราก็เผาเป็นเท่าเป็นฐาน หมดประโยชน์
แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยไปลงทะเบียนขอรับบริจาคไต
ผมก็ไปบอกกับคุณหมอว่าผมไม่เอาแล้ว
เพราะผมถึงเปลี่ยนไตได้ ผมก็อยู่ในสภาพแบบอย่างนี้

เขาสามารถที่จะทำงานได้ให้เขาได้รับดีกว่า
ส่วนของคุณแม่เนี่ยตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ

ก็มีเบาหวาน ความดันหัวใจ
แล้วก็การเดินไม่ค่อยไม่ค่อยดี

แม่เขาใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ
แม่เขาใส่เขาใส่ได้สองเดือน

ก็อยากจะให้แม่ดูแลรักษาสุขภาพ

บางทีเขายุ่งกับผมนี่แหละ

บางทีเรายังมีบุญเขาช่วยเหลือ

ไม่งั้นอยู่ไม่ได้มาเจ็ดแปดปีหรอก

ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนๆ
ลูกขอเกิดมาเป็นลูกของแม่ทุกชาติไป
รักแม่ครับรักแม่ที่สุดในชีวิต

ถึงเวลามันตายไปเองให้มันตายไปเอง
ไม่จะไปคิดถึงขนาดฆ่าตัวตาย

ผมดูแล้วตอนนี้ก็คงไม่แล้วคุณหน้าตาคุณภู

ช่วงหลังเขาดีขึ้นจิตใจเขาดีขึ้นเยอะ
บางทีก็ตลกบ้าบ่อให้แม่เขาขำบ้างอะไรบ้าง ดีกว่า
พี่ปูเดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งขันนะคะ
เป๊กจะให้คุณแม่เดินมาก่อนพี่ปูก็คงจะไม่ไหว
เข็นพี่ปูไปก่อนคุณแม่ก็คงไม่ไหว
อยากให้แสดงความรักกันแบบบลูทูธ
ให้พี่ปูยื่นนิ้วก้อยได้ไหมเนี่ยทำได้ป่ะ
ผมแบบ กดผ่านคุณเป๊กได้ไหมครับ?
กดอย่างนี้แล้วก็คนนี้ก็ไปกอดแม่ผมต่อครับ
ไม่ธรรมดานิ้วก้อยได้ไหมฮะ
นิ้วก้อยทำได้ไหมนิ้วก้อยคุณแม่ขอนิ้วก้อยคุณแม่
ไปให้สุดแขนค่ะส่งความรักไปให้กันนะ

วันนี้พี่ปูจงภูมิใจและตั้งใจให้เต็มที่

ที่จะเริ่มกลับมาทำงานและหาเงินเข้าบ้าน
อีกครั้งด้วยพลังแรงกายของตัวเอง

และจงยึดเวทีแห่งนี้
เป็นลานต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง
จงฮึกเหิมและจงมีพลัง
พร้อมที่จะสู้หรือยังคะพี่ปู

รายการของเรามีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิต
ถ้าทำได้ร้องสิบเพลงไม่ผิดเลยนะครับ

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต

อยากได้เงินสี่หมื่นบาทไปทำอะไรคะ ทำอะไรครับ
ก็ไปต่อรถคนพิการนะครับ

แล้วก็พาแม่นั่งซ้อนท้ายขับรถเล่น
แม่ไปดูดอกบัวที่ริมบึงแม่นั่งดูได้ทั้งวัน

เอาละครับตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นการแข่งขันกันเลยด้วยเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาได้เลยครับ
นั่นคืออินโทรเพลงเปิดประเดิมเพลงแรกของพี่ปูค่ะ
เพลงแรกเพลงนี้ถ้าร้องได้สำเร็จนะคะมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทค่ะพี่ปู

ครับ คิดว่าจะร้องถูกต้องตามเนื้อหมดไหมฮะ

ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่ข้อแรกนี้เลยค่ะ

คุณปูลองไตรตรองให้ดีนะครับ
เพราะการแข่งขันเราเริ่มแล้วนะครับ ครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก็เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันนะครับ

แม่ครับ รักแม่นะครับ ทำเพื่อแม่สู้เพื่อแม่

ขอให้ความรักนี้โดนบันดาลให้เกิดผลดีกับคุณปูนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลง มาครับ
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน
ทำไร่ใกล้กันจนตะวันตกดิน
กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
จากน้องสามปี อยู่วงดนตรีหา
เงินมามั่นขวัญตา วิหกกับคอนดังพี่ย้อนกลับนาโอ้น้องแก้วตา
สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้งคื

เจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืน แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอก
จากไรไปหา เงินตราชั่วชม วิมานพี่ลมลืมสัญญา สายัน อยู่กับพี่ลงนะครับ คุณจาตุรงค์มกจก นะฮะ ไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ด อยู่กับวงนั้นลงมากี่ปีคะ อ่าฮะผมอยู่กับพี่ลงมา ตั้งแต่

วันนี้เขาก็ยังไม่มีชื่อเสียงค่ะ หอมดอกผักขยง
ยามฟ้าแรงนำยงมา แอบแอบเขียดจะนา
ร้องยามฟ้าฝน ร้องผิดค่ะตกรอบกลับบ้านเลยค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต